คุณผู้ชมเรื่องราวที่แบบว่าของกินพื้นถิ่นยังไม่หมด
ยังมีค่ะคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปที่พังงา
ตะกัวป่าค่ะเพราะว่าที่นั่นนี่นะคะ
มีอาหารพื้นถิ่นน่ากินมากมายหลายเมนูที่สำคัญ
คนพื้นที่แหละเขาปรุงให้เราทานเลยด้วยตัวเองเลยนะ

ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยือนดินแดนแห่งวัฒนธรรม
ที่สืบทอดมรดกทางสถาปัตยกรรม
อย่างอาคารบ้านเรือนสไตล์ชิโนโปรตุกิสเอาไว้
และเปิดตำราอาหารพื้นเมืองที่อำเภอตะกัวป่า
งานนี้ได้ลิ้มรสฝีมือชาวตะกัวป่าขนาดแท้แน่นอนค่ะ

ถ้าท่านที่มาเที่ยวเมืองเก่าตะกัวป่าแล้ว
ขอแนะนำเมนูอาหารพื้นถิ่นของเมืองตะกั่วป่าค่ะ

คือผู้เผยแพร่อัตลักษณ์ดั้งเดิมของชาวตำบลตลาดใหญ่

ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ทั้งเรื่องอาหารและการแต่งกาย
เรียกได้ว่าเป็นปราชชุมชนของที่นี่เลยล่ะค่ะ
ในอดีตที่นี่เป็นชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ค่ะ

มีลูกมีหลานจึงเรียกว่าบ๊าบายายาสืบเนื่อง
มาจนถึงเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายแบบนี้ค่ะ
และชุดสวยที่ป้าจ้างใส่อยู่นี้เรียกว่าชุดบะบา
เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมการแต่งกายของเมืองแถบอันดามันเอาไว้ค่ะ
มาดูเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินของชาวตะกัวป่ากันบ้าง
เริ่มกันที่เมนูแรกหมูต้มปลาเค็ม
วัตถุดิบหลักได้แก่หมูปลาเค็มแล้วก็เต้าหู้ค่ะ
เมื่อตั้งน้ำจนเดือดแล้วก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไป
จากนั้นใส่ขิงตามซึ่งขิงก็มีสรรพคุณช่วยเรื่องการขับลม
มาถึงตัวชูโรงอย่างปลาเค็ม
ต้องผัดกับขิงก่อนหนึ่งรอบเพื่อลดความคาวค่ะ
เมื่อเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อย

ต้มทิ้งไว้ราวสิบนาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะหมูต้มปลาเค็มกับเต้าหู้
มาต่อกันที่เมนูที่สองเลยค่ะ
จอแลงหรือจอแร้ง
ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
ทั้งน้ำกะทิตะไคร้ส้มแขกหอมแดง
ขมิ้น กระเทียม พริกสด ใบมะกรูด
กุ้งสดและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
กะปิซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารใต้ค่ะ
เมื่อตั้งหม้อหางกะทิจนเดือดได้ที่แล้ว
ก็ใส่สมุนไพรอย่างตะไคร้

ในเรื่องของการช่วยลดคอเรสเตอรอล
และทำให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น

กะปิตัวชูโรงของเมนูจอแลง
ใส่นิดหน่อยพอให้มีกลิ่นหอม
จากนั้นตามด้วยหอมแดงซอยกระเทียม

จะช่วยให้สีสันของจอแรงน่าทานมากขึ้น
เติมกุ้งลงไปต้มจนได้ที่
แล้วโรยหน้าด้วยพริกสดและใบมะกรูด

เมนูน้ำน้ำผ่านไปสองเมนู
ถึงคิวของเมนูอาหารผัดแห้ง
อย่างหมูผัดเคยเค็มกันบ้าง

เทียมสับพริกขี้หนูหั่นฝอย
น้ำตาลแล้วก็เคยเค็ม
ที่ผ่านการหมักดองอย่างน้อย สี่สิบห้า วัน

พร้อมแล้วมาลงมือกันเลยค่ะ

ก็ใส่กระเทียมที่เราสับละเอียดเอาไว้ค่ะ
เติมน้ำปลาแล้วก็เอาเคยแคมเนี้ย

พอได้ที่ก็ใส่ตะไคร้นะคะ
ไข่เค็มกับตะไคร้เข้ากันดีแล้วนะคะ

ผัดหมูให้เข้ากับเครื่องนะคะ
เรียบร้อยแล้วทีนี้ตกแต่งด้วย
ใบมะกรูด แล้วก็ใส่พริก
เมนูที่สามเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พร้อมรับประทานได้ค่ะ
หากคุณผู้ชมอยากทานอาหารพื้นถิ่น
ที่คนพื้นถิ่นแท้ลงมือทำเองแบบนี้

อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาได้เลยจ้า
รับรองว่าอร่อยแน่นอน